ส่วนเรื่องนี้เช่นเดียวกันคุณผู้ชมครับ
เป็นเรื่องของเด็กอายุสิบหกถูกพ่อเลี้ยงนะคะ
หลอกมาทิ้งที่ลบบุรีบอกให้รอพามาเที่ยวแล้วบอกให้รอตรงนี้แหละ
แต่ว่าไม่มารับสักทีเด็กก็ไม่มีเงิน
แล้วก็หิวด้วยหนาวด้วยเข้าไปนอนในซากรถเก่าค่ะ
พลเมืองดีก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่มาดูหน่อยนะคะ
เนี่ยค่ะแม่ค้านะคะซึ่งเป็นพลเมืองดีก็สังเกตเห็นค่ะ

เป็นเด็กวัยรุ่นนะคะนอนหนาวหลบอยู่ในซากรถเก่า
ข้างถนนใกล้วิทยาลัยอาชีวศึกษาพระนครศรีอยุธยา
แล้วก็เดินวนไปวนมาเหมือนเหมือนไม่รู้จะไปไหนอะนะคะ
ก็ถามว่า เด็กคนนี้ถูกทิ้งเอาไว้อยู่คนเดียว
เงินไม่มีสักบาทข้าวไม่ได้กินมาคืนนึงแล้วนะคะ
น้องบอกว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบแปด ที่ผ่านมา
พ่อเลี้ยงบอกจะพามาเที่ยวอายุทยาก็มาที่นี่ค่ะ
มาจนช่วงค่ำประมาณสองสามทุ่ม
พ่อเลี้ยงบอกเดินเที่ยวแถวนี้ก่อนเดี๋ยวมารับนะ
เขาก็รออยู่ตรงนี้ค่ะรอจนดึก
พ่อก็ไม่มาสักทีเงินก็ไม่มีติดตัวสักบาท
แล้วอากาศก็เย็นทนหนาวไม่ไหว
เห็นรถพังจอดอยู่ก็เลยเข้าไปหลบในรถกันหนาวก่อนนะคะ
น้องเล่าว่าเดิมทีอยู่นครสวรรค์
แล้วแม่ตายก็เลยต้องอยู่กับพ่อเลี้ยง
แล้วก็น้องคนนึงซึ่งเป็นลูกของพ่อเลี้ยง
ก็อยู่ด้วยกันมาได้หกปีแล้วที่ปฐุมธานีนะคะ
ตนเองไม่ได้เรียนต่อ
เรียนจบแค่ปสี่แล้วก็ทำงานอยู่ที่บ้าน
ที่ผ่านมาอยู่กับพ่อเลี้ยงก็ถูกพ่อเลี้ยงตี

อะไรใกล้มือก็เอามาทุบเอามาตี

จนกระทั่งเนี่ยค่ะเมื่อบ่ายวันอาทิตย์ที่ผ่านมา

แล้วก็ต้องไปหลบหนาวในรถคันนี้ค่ะ
นี่แหละค่ะคุณป้าที่เป็นแม่ค้า
ก็เป็นคนแจ้งตำรวจให้มาช่วยเด็กนะคะ

มาเจอตอนเช้ารอบนึงก็ยังไม่เอกใจ

ชั่วโมงผ่านไปเอ๊ะทำไมยังอยู่ที่เดิม

พอไปถามถึงได้รู้ว่าพ่อเลี้ยงเนี่ย

แล้วก็ ป้าเห็นตั้งแต่เช้าแล้วแหละแต่เขาก็เดินไปเดินมา

เราก็นึกว่ารอแฟน

บอกกับป้าเปล่าว่า อ๋อ เอามาทิ้ง เอาทิ้งตรงนั้นผมก็เลย

อย่าโกหกป้านะเดี๋ยวป้าแจ้งตำรวจแกบอกไม่โกหกป้า อ๋อครับ

ครับ ครับ ไม่ได้ ต้องคุยกับตำรวจนะ

ก็มารับตัวเด็กชายคนนี้ไป
ดูแลที่บ้านพักเด็กและครอบครัวแล้วนะคะ
เพื่อช่วยเหลือแล้วก็เดี๋ยวจะประสานติดตามญาติ
มาพูดคุยหาแนวทางในการช่วยเหลือต่อไปค่ะ